และผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบแปด
นางสาวเป๊กกี้ศรีธัญญา

หมายความว่ามันจะต้องมีการถอดกันเกิดขึ้น
ท่าที่สอง

เห็นตอนเบ่งกล้ามแล้วอยากกินมะขามเทศเลย

หนึ่ง สอง สาม สี่

นักร้องในดวงใจของพี่แชมป์ใครคะ?

ขอ ฝันไฟ

เขามีฉายาว่าลิเกไทยรัฐ
สวัสดีสำหรับคุณพ่อหนุ่มคุณแม่เป๊กกี้
สวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน